แต่อันนี้อันที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน

หนุ่มกัญชัยสะดุ้งแรงอยู่เฉยก็โดนโยงปมเวียเบลล่า อื

คือจริงต้องบอกว่าหลายคนยังจับตามองเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ
สำหรับข่าวการเลิกลาของคุณเวียแล้วก็คุณเบลล่า
เพราะว่ามีหลายคนออกมาขุดประเด็นแล้วก็เมาส์โยงไปนู่นไปเนี่ยค่ะ
ทีนี้ล่าสุดมีผู้ใช้ทวิตเตอร์
เขาก็มีการแสดงความคิดเห็นกัน
อันนี้นะเขาบอกเด็กสมัยนี้บอกเวียเบลล่าคบกันนานมาก
ตั้งแต่จำความได้แล้วตูละทันตั้งแต่สมัยเวียแพนเค้กแฮชแท็กเวียสุกล
แต่ที่พีคสุดๆคือชาวเน็ตบางคนออกมาบอกฉันทันกรรชัยแล้วก็รถมินิแหม นอกจากนี้ยังมีอีก เขาบอกว่าเรื่องของความเจ้าชู้ที่ เก้าสิบสุด
ผ่านมาเนี่ยนะคะโดยมี นี่อะเดี๋ยวหนูเล่า นี่คือต้นเรื่องคืออันนี้ ต้นเรื่องคืออันนี้
ผ่านมาเนี่ยเขาบอกมีชาวเน็ตรายหนึ่งทวิตข้อความ
ที่บอกว่าเวียเจ้าชู้เนี่ยมันเกิดไม่ทันสมัยหนุ่มกัญชัยอะดิ

สมัยนี้กับสมัยนั้นยังไงไหมความเจ้าชู้

เป็นไรแม่
ละครที่ว่าแซ่บยังสู้หนุ่มกัญชัยไม่ได้

ให้กระเทยบุกรอข้างล่างกระเทยบุกรอข้างบนก็เยอะอยู่

ใช่ไงเพราะมันมีหลานแล้วไงถึงมันพูดไม่ได้

ถ้าลองมายูไม่รู้เรื่องสิโอ๊ยมายูเอาแวะอยู่
ฉันเล่าให้หมดเลย ไม่หรอกแต่คือที่พี่เข้าไปตอบอันนี้
เพราะพี่ขำพี่ก็บอกว่าที่บอกว่าเวียเจ้าชู้เนี่ย

อืมที่บอกว่าคนนั้นน่ะนัมเบอร์วัน

ก็ต้องเล่นตัวเองไปก่อนไง เมื่อปี

คิดไม่ออกบอกไม่ถูกบวชก่อนเนอะ พี่หนุ่ม
เรื่องพี่หนุ่มหนูบอกเลยนะเป็นตำนานคน

ตำนานมินิใครจะต้านคุณหนุ่มได้

ละครสามสิบตอนยังทำไม่พอถ้าจะเอามาทำ
โอ้โ ห คุณก็ พูดไปเรื่อย
โอ้โหวันนี้ฉันเพิ่งถามใครนะเล่นละครทั้งหมดกี่ตอนอะ
โอ้ได้สามสิบตอนถูกฉันมานั่งคิด
ถ้าเอาเรื่องหนุ่มมาเนี่ยตอนนึงนะ
บอยชอบทำอะ โอ้โหนี่ คุณปูนะคุณปูภรรยาคุณเอ๋ไทยรัฐนะส่งมาเลยนะ ว่า บอกว่า
เรื่องหนุ่มกัญชัยต้องถามพี่นะจ๊ะ โอ้โหส่งมาทันทีเลยนะ ใช่ โอ้ตอนนั้นอะลองกลับไปดูคุณทันรายการราตรีสโมสรหรือเปล่าล่ะ อยู่ ทำไมมัน
เออพี่หนุ่มจะแต่เอาง่ายสุดท้ายคือพี่หนุ่มก็ไปตอบอัน

ถ้าเกิดมีโซเชียลเหมือนที่มดดำบอกเนี่ยนะ ผมแย่เลยนะ
ขนาดตอนนั้นเนี่ยไม่มีโซเชียลนะผมอะข่าวผมอะลงหนังสือพิมพ์เนี่ย
หน้าหนึ่งเนี่ยเจ็ดวันแปดวันเก้าวัน คนด่าเดินไปไหนก็
คนแม่งก็มองหน้าแล้วก็ อย่างเงี้ย อายอาย เชื่อป่ะ
พี่ต้องหนี ไปไปอยู่ พี่ต้องหนีไปอยู่เยอรมันนะตอนนั้นน่ะ ไอ้อ้วนร้อยเมียไงเขาเรียกไงเธอ

ตอนนั้นก่อนหน้านั้นเขาเรียกไอ้อ้วนร้อยเมีย

เนี่ยก็หลังจากนั้นก็มีก็มีเรื่องมีอะไรมาตลอด

จริงเมื่อก่อนมีอะไรอย่างนี้เลยเม

จบนะ เฮเลนอยู่ข้างล่างเนาะ หนุ่มจะยังไงหนุ่มหนุ่มจบไม่จบ กลุ่มความลับ

ไม่หรอก ไอ้เรื่องที่แบบเธออู้นำโอเค

บ้างแล้วก็ไม่ต้องไปจำมันเยอะนึกออกป่ะไม่ต้องไปขุดเยอะ ไม่หรอก
ก็ เอาเอาจริงนะเมื่อก่อนก็เกเลแหละก็ยอมรับว่าเกเลแหละ
ม ต้องยอมรับหลักฐานมันชัดมาก หลักฐานมันชัดมากพี่ไม่ต้องยอมรับหรอก
สไปเดอร์แมน ที่บอกว่าเออที่ผ่านมามันเป็นอดีตครับผม
ชนเอยอะไร เอาจริงนะนี่พูดตรงๆเลยนะ อย่างที่มดดำเล่าเลยนะ
ไอ้ที่ในละครเนี่ยในชีวิตจริงของผมอะยิ่งกว่านั้นอีก เอ๊ะปืนเห็น
ไอ้ที่ดูดูในละครจะเนี่ยแล้วโอ้โหมันเด็ดไว้เรื่องพี่เนี่ย
ถ้ารู้จริงแล้วแม่งเด็ดกว่านั้นดิ หนูยืมละครได้ไหมคะ
ปีนปีนคอนโดนั้นเธอเปล่าวะ คุณก็จะพูดทำไมวะ
ใช่ปีนคอนโดจับได้แล้วปีนจากห้องหนึ่งไปห้อง ปีนหนี

ใช่ไหมตอนนั้นเธอ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ